พาไปเที่ยวเหมือนกัน อยากไปใช่ไหม ไปเชียงใหม่กันดีกว่า อยากไป ค่ะ อยากไปเลย
เพราะว่าดอยอินถนนอุณหภูมิลดฮวบเลยครับคุณผู้ชม

ยังยังไม่ถึง คุณจะลุ้นให้ถึงติดลบเลยเหรอฮะ ยังเหรอโอ้ อยากไปมากตอนนี้
แค่เลขตัวเดียว หนาวจัดอยู่ที่กิ่วแม่ปานเนี่ยสี่องศาเซลเซียส เลขตัวเดียว
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ สี่องศาค่ะ โอ้โ ห
ยังไม่แตะลงไปที่ศูนย์ที่หนึ่งหรือว่าติดลบนะฮะ
หรือว่าโรสลินฝันไปอันนั้นมันของปีที่แล้ว
โรสลินฝันอยู่ฮะอันนี้ยังฝันไปไม่ถึง
แต่ว่าเขาบอกหนาวเยอะจริงเพราะอุณหภูมิลดลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นดอยอินถนนกันเยอะเลย
ไปท่องเที่ยวดูธรรมชาติไปดูทะเลหมอกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
สวยงามยามเช้าแบบนี้แต่อย่าลืมเอาเสื้อกันหนาว
เอาผ้าห่มเอาที่ปิดหูเอาหมวกเอาอะไรไปด้วย
อุปกรณ์ต้องพร้อม ต้องพร้อมครับ
เพราะว่าที่นี่นะฮะวัดอุณหภูมิเมื่อเช้านี้
ได้ที่ สี่ องศาเซลเซียสที่กิวแม่ปานนะครับ
เหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งมีหรือยัง

เมื่อเช้าเนี่ยใครไปตามทุ่งย่าบอกโอ้ยอยากเห็นจังเลยน้ำค้างแข็งเนี่ยยังไม่
เพราะว่าอุณหภูมิมันยังไม่ไปถึงสักหนึ่ง

เหมือยขาบน้ำค้างแข็งก็เลยยังไม่โผล่ให้เห็น
แต่ว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่นับพันคนเลย

ซึ่งส่วนใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวก็จะมากางเต็นท์

ถึงสองร้อยเต็นต์เนี่ยนะฮะโดยคาดการณ์ว่าวันหยุดต่อเนื่องสี่วันนี้นะครับ
พฤศจิกายนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
ห้วยน้ำดังบอกว่าโอ้โหเตรียมพร้อมในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
ซึ่งอาจจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนคุณ

ส่วนอย่างที่บอกไปเหมือยขาบน้ำค้างแข็งยังไม่มีให้เห็นนะครับ
เพราะว่าวัดอุณหภูมิได้แค่สี่องศาเซลเซียสที่กิวแม่ปานนะครับ
แต่ว่าที่ยอดดอยอินถนนวัดได้เก้าองศาเซลเซียส
ทำการอุทยานวัดได้ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่เขาบอกว่าโอ้โหเลขตัวเดียวอะไรแบบนี้ก็ถือว่าหนาวจัดแล้วนะครับ
โดยนายกฤษยามคงสตรีผู้มนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติเชียงใหม่ลำพูน
สำนักบริหารที่สิบหกก็บอกว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวตามอุทยานเนี่ย

แม้ว่าเป็นวันธรรมดาคือก่อนหน้าวันหยุดที่จะถึงนะฮะ
วันธรรมดานักท่องเที่ยวก็มาบนดอยอินถนนเยอะเกือบเป็นหมื่น
แสดงว่าปีนี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่
โอ้โหนักท่องเที่ยวต้องมาหนาแน่นมากเลยนะคุณดูสิ

ทีนี้ทางผู้มนวยการส่วนอุทยานก็แจ้งให้นักท่องเที่ยว
เช็คที่พักกันไว้ก่อน
เช็คจุดกลางเต็นต์กันให้ดีก่อนเดินทางมา
ไม่เช่นนั้นท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องที่พักได้นะครับ
นอกจากที่ดอยอินทนนท์ยังมีจุดของอุทยานเนี่ย
ให้ได้สัมผัสความงดงามมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแม่กลางน้ำตกแม่ยะน้ำตกวัชิระธานนะครับ
ส่วนใครที่มากิวแม่ปานแล้วนะฮะ
ก็อย่าลืมชมพระอาทิตยามเช้าทะเลหมอก

แล้วอยู่คุณจะทะลุไปทุ่งย่าตรงนี้

เดินทุ่งย่าเดินริมผาที่เขาทำทางเดินให้

ไปเจอดอกกุหลาบพันปีคุณเห็นไหม

แล้วก็จุดถ่ายรูปตรงนี้ของกิวแม่ปาน

แล้วก็ถ้าไปเช้าหน่อยนะฮะตีห้า
แล้วก็ขึ้นไปบนกิวแม่ปานสักหกโมง
แสงพระอาทิตย์กำลังสาดส่องแล้วก็ทะเลหมอกก็สวยงามนะครับ
แล้วก็เดินกลับเข้าป่าอีกครั้งหลังจากผ่านทุ่งย่าแล้ว

แล้วก็มาชมวิวตรงนี้ตรงจุดจอดรถได้อีกนะครับ
อย่าลืมนะคุณไปรับประทานเนี่ย

มีจิ้นปิ้งนะฮะก็คือหมูปิ้งหมูย่างเนื้อปิ้งเนื้อย่างนะฮะ
แหนมกินตอนเช้าอร่อยนะครับ
อันนี้คือดอยอินถนนนะครับ